อย่างไรนะครับ ผมคิดว่า
มากที่สุดนะครับถ้าถาม

ที่จะบอกว่าอนาคตของ เอ่อ รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นใหม่นั้นจะเป็นยังไงนะครับรูปร่างหน้าตาน่าจะเป็นยังไง
การเมืองมันไม่จบเร็วขนาดนั้นนะนะ นะครับ
คงจะไม่บอกว่าคืนนั้นแล้วรู้ผลอะไรต่างๆเลยนะครับ
พวกเราคงมี ประสบการณ์ที่เห็นแล้วนะครับ
ก็ขอให้เห็นคะแนนก็คงจะตอบอะไรต่ออะไรได้ชัด
วันนี้ผมคิดว่าเร็วเกินไปที่จะตอบ

คุยกันลงตัวแล้วจำเป็นต้องทำสัตยาบันร่วมกัน
อะไรพวกนี้ไหมคะถือว่าเป็นคำมั่นสัญญา

นะครับนะฮะนะ ไม่ห่วงจะถูกแบบว่า ตลบหลังหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ คุยกันเบื้องต้นไปแล้ว จาก

ที่ถามคุยแล้วเนี่ยยังไม่ได้คุยเลยนะครับนะ

ยังไม่มีใครคุยกับใครหรอกครับนาทีนี้นะครับ
ทุกคน จะต้องทำให้ตัวเองได้คะแนนผลการเลือกตั้งมากที่สุดนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเป็นกรอบของการพูดคุยกัน
ซึ่งยังไม่เห็นเลยว่าใครจะเป็นคนเริ่มคุยอย่างไรนะครับ
ก็ขอดูผลเลือกตั้งจริงๆนะครับ
ผมคุยรายก็เรียกว่ารายสมทิธารนะครับ
This topic. Okay, thank you. ไม่เอาแล้วไปแล้ว ผมมาตรวจ
คงคุยหลายเขาเรียกว่าหลายสมมติฐานนะครับ ถ้าเราอยู่อันดับสองนี่เราก็

ก็ทั้งหมดต้องดูผลคะแนนจริงๆนะครับ

คงเป็นคำตอบที่ชัดเจน นะฮะ

เอาว่าพักมีจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
เพราะเราก็จะทำหน้าที่ของเราจนถึงหมดเวลา

รณรงค์หาเสียงได้นะครับ